มีการโทรคุยกับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าจะรับผิดชอบจะชดใช้ให้
แต่ถึงเวลาตามนัดก็ไม่มาค่ะ

หกเนี่ยเข้ามาลง แล้วก็เป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนเขาบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยโดนกลุ่มวัยรุ่น หกเจ็ด คนค่ะเนี่ยค่ะนะคะรุมทำร้ายร่างกายเขาในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาที่วัดบางเพ็งใต้ มันเป็นงานวัดอะนะคะ แล้วก็อยู่ที่วัดบางเพ็งใต้มีน ฮะ
คือฟันหลุดหนึ่งซี่แล้วหูฉีกขาด แล้วปรากฏว่าตอนที่แยกย้ายเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุทำโทรศัพท์ตกเอาไว้ ผู้เสียหายเขาเลยก็ได้โทรคุยกับพ่อแม่ของคนทำบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ แต่สุดท้ายก็ไม่มาตามนัด แล้วก็ไม่ชดใช้ค่าเสียหายเขาก็เลยครับ
คลิปกล้องวงจรปิดตอนก่อเหตุนี่แหละค่ะมาร้องขอความเป็นธรรม วันนี้ทีมข่าวของเราไปพบผู้บาดเจ็บนะคะอายุสิบแปดปีซึ่งเขายืนยันบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักแล้วไม่เคยเป็นอริอะไรกันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับกลุ่มนี้มาก่อนเลยแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะมาจากความเข้าใจผิดนั่นแหละคิดว่าตัวเองเป็นต่างสถาบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาก็เรียนจริงแต่ว่าเขาจบมาตั้งหลายปีแล้วนะคะวันนั้นกำลังนั่งขายของ
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเดินมาตอนแรกเข้าใจว่าเป็นคนรู้จักก็เลยเดินเข้าไปทัก เดินเข้าไปทักเขาคิดว่าเป็นคนรู้จักกันแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ หลังจากนั้นก็ก็แยกย้ายกันไป แต่ผ่านไปยี่สิบนาทีเนี่ยกลุ่มผู้กลุ่มผู้ก่อเหตุ อืมอ้าว ครับ